ปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาดอย่างหนักกันแทบทุกวัน
และสถานที่ตรวจโควิด สิบเก้า นั้นเริ่มไม่เพียงพอ
ซึ่งปัจจุบันมีชุดตรวจที่ทำให้เราตรวจหาเชื้อแบบเร่งด่วน
และสามารถตรวจได้ด้วยตัวเองที่บ้าน
และมีวิธีการใช้งานอย่างไรบ้าง
คือชุดตรวจผลโควิด สิบเก้า แบบเร่งด่วนที่เป็นการตรวจคัดกรองเบื้องต้น

สามารถใช้งานง่ายและทราบผลภายใน สิบถึงสามสิบ นาที
ที่เหมาะสำหรับประเมินความเสี่ยงในการติดเชื้อ
ก่อนเริ่มใช้งานชุดตรวจผลโควิด สิบเก้า แบบเร่งด่วน
ควรจะเตรียมตัวเบื้องต้นดังนี้ เพื่อความปลอดภัยสูงสุด
ก่อนเริ่มตรวจ ควรใส่อุปกรณ์ป้องกันตัวเองให้เรียบร้อย
ตรวจสอบอุปกรณ์ในชุดตรวจผลโควิด สิบเก้า แบบเร่งด่วนให้ครบถ้วน

และอย่าลืมเตรียมถังขยะติดเชื้อเอาไว้ เพื่อสำหรับทิ้งอุปกรณ์เมื่อตรวจเสร็จ
วิธีการใช้งานชุดตรวจโควิด สิบเก้า แบบเร่งด่วน หนึ่ง
ล้างมือให้สะอาดตามด้วยการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์
นำแอลกอฮอล์ฉีดพ่นลงบนโต๊ะที่ใช้วางอุปกรณ์ชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า แบบเร่งด่วน
สาม ฉีกซองชุดตรวจ โดยให้สำรวจวันหมดอายุที่หน้าซองด้วย
จากนั้นหมุนข้างละไม่ต่ำกว่า สี่ ครั้ง หรือ สิบห้า วินาที
หลังจากนั้นดึงไม้ออกและนำไม้ไปทิ้ง จากนั้นปิดภาชนะบรรจุน้ำยา
นำมาหยอดในแผ่นทดสอบลงไปในช่องที่กำหนด ประมาณ สามถึงห้า หยด
นำหลอดเก็บตัวอย่างพร้อมก้านเก็บตัวอย่างที่ swab แล้ว

จากนั้นรอผลประมาณ สิบถึงสามสิบ นาที

เป็นผลบวก คือติดเชื้อ
เป็นผลลบ ตรวจไม่พบเชื้อ

ต้องรับเชื้อมาแล้ว ห้าถึงสิบสี่ วัน
ถึงจะได้ผลตรวจที่แม่นยำ
การตรวจได้ผลเป็นบวกหรือเป็นลบ
ไม่ได้หมายความว่าจะพบเชื้อหรือไม่พบเชื้อ

หากมีอาการอื่นๆเพิ่มเติม
ควรตรวจซ้ำเพื่อความแม่นยำ
หรือชุดตรวจผลโควิด สิบเก้า แบบเร่งด่วนที่ใช้ตรวจนั้น
จะต้องได้รับการอนุมัติจาก อย. แล้วเท่านั้น